มาเล่าเป็นข่าวแล้วครับแล้วก็เตือนพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูด้วยนะ
ไอ้บรรดาปากกาเมจิกอะไรต่างหรือว่าปากกาไว้บอร์ดอะไรต่างเนี่ย
อันตรายต่อผู้ใหญ่เองก็อันตรายและอันตรายต่อเด็กด้วย
ใช่คือเด็กบางคนบางทีเอาอมเข้าปากอะไรอย่างนี้
โดยเฉพาะการอมเข้าปากการดูดการอะไรอย่างนี้ครับ
นี่ครับผู้เป็นพ่อและแม่เอาหลักฐานอะไรต่างเหล่านี้
มาเรียกร้องความรับผิดชอบของทางโรงเรียนนะครับ
ผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวสุวรรณาเกรดไทย
สงฆ์อายุสามสิบเจ็ดปีชาวอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะครับ
เป็นแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในหมู่บ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ตำบลหนองบัวโคก
อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะครับ
โชว์หลักฐานรูปถ่ายของลูกสาวห้าขวบ
ที่ไปโรงเรียนเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

บนโต๊ะมีปากกาเคมีวางอยู่หลายแท่ง
และลูกสาวก็นั่งเล่นอยู่ใกล้กับตะกร้าปากกาเคมีดังกล่าว

ทีนี้ครับในวันที่ลูกสาว เลิกเรียนแล้ว
ตัวพ่อแล้วก็แม่ก็ไปรับลูกสาวที่โรงเรียน
เห็นสีเลอะทั่วปากของน้องเลยนะ
เข้าไปถึงในลิ้นของลูกเลย
ก็เลยให้ลูกสาวรีบอาบน้ำแล้วก็ต้องแปลงฟันให้

ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะเป็นอันตรายขนาดนั้นนะฮะ
กระทั่งกลางดึกลูกน้อยอาเจียนหนักมีไข้ขึ้นสูง

และทีนี้ เด็กนะอาการไม่ดีคุณนะครับ
อาการแบบนี้มีเสมหะติดคอหายใจเริ่มไม่คล่องแล้ว
มีไข้ต่ำอยู่เกือบทั้งสัปดาห์

เมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนลูกสาวมีไข้ขึ้นสูง
และทีนี้ถึงขั้นชักเลยนะครับ
ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลลำปลายมาตร
แล้วก็ถูกส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลนางรอง
ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกสาวเป็นเด็กพิเศษนะครับ
แล้วก็มีโรคประจำตัวคือโรคหอบนะฮะ
แต่ว่าอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น

สารเคมีในปากกาเคมีเหล่านั้น

เมื่อเด็กดูดอมสารเคมีอะไรเหล่านั้นเข้าร่างกายไปนะครับ
หลังเกิดเหตุก็ไปบอกคุณครู

บอกว่าในห้องไม่มีปากกาเคมีอยู่เลย
แต่ทีนี้ครับเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ว่าในห้องมีปากกาเคมีจริง

เห็นว่าเด็กเอาปากกาเคมีมาเล่น
ดูดมาอมเข้าปากจริงนะครับ

เหมือนเขาให้คำตอบแม่ไม่ได้เลยอะ

พอเขาให้คำตอบแม่มันก็ช้าเกินไปแล้วอะ

เขาเพิ่งจะมายอมรับเมื่อวันอาทิตย์

สีนั่นคือสีอะไรคะแม่ สีเมจิกค่ะ

ปากกาเมจิกนี่เอาอยู่ในห้องเรียนเหรอคะ ใช่ค่ะ

อาการล่าสุดของเด็กน้อยตอนนี้คือไข้ลดลงแล้วนะครับ
แต่ว่ามีอาการหนักตรงที่ว่าเลือดออกในกระเพาะอาหารด้วยคุณ

แล้วก็ลูกสาวยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย

ต้องมีการเอาเชือกผูกมือเอาไว้เลยนะคะ

ก็ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยนะคะก็บอกในเรื่องนี้
ถูกถูกสอบไงคุณถูกท่านรองผู้มนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาบุรีรำเขตหนึ่งเรียกสอบแล้วเหมือนกัน
ใช่ก็ให้มาชี้แจงนะว่าน้องวัยห้าขวบคนนี้
มันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนเรียกผอมาสอบนะคะ
แต่เรื่องนี้ทางรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
บอกว่าต้องสอบสวนรายละเอียดแล้วต้องดูข้อมูลจากหมอด้วยนะ
ว่าสาเหตุที่น้องป่วยเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่าตัวน้องจริงน้องก็เป็นเด็กพิเศษ
เดี๋ยวต้องดูด้วยว่านอกจากเป็นเด็กพิเศษแล้วโรคประจำตัวมันจะส่งผลไหม
ซึ่งการพิจารณามาตรการในการช่วยเหลือเยียวยา
ก็ต้องเป็นไปด้วยความเหมาะสมด้วย
อันนี้คือสิ่งที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบอก
ท่านรองบอกแบบนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเด็กด้วยนะฮะ
ทางโรงเรียนก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์
ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปากกาเคมีอะไรเหล่านี้คุณ
คือผมเข้าไปหาข้อมูลนะคุณนะ
คือน้ำหมึกในปากกาเคมีหรือที่เราเรียกง่ายๆพวกไว้บอร์ดเนี่ยนะครับ
น้ำหมึกเนี่ยมันมีส่วนผสมของ สาม อย่างก็คือ หนึ่ง สีนะครับสองโพลิเมอร์ และ สาม ตัวทำละลาย
สีเนี่ยฮะก็ปกติแหละเป็นสิ่งที่ผสมเข้าไปเพื่อให้มันเขียนเขียนได้เป็นสีต่างๆนะ
อันนี้ไม่อันตรายมากแต่ตัวโพลิเมอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์ที่ใส่ในสีทาบ้านคุณ
คุณสมบัตินะก็ทำให้ เม็ดสีมันติดแน่นบนวัตถุเช่นเขียนไปกระดานมันก็ติดแม่นติดแน่น
ส่วนประกอบที่สามเนี่ยอันตรายที่สุด คือตัวทำละลาย มีสารเคมีที่ชื่อว่าไซลีน แล้วก็โทลูอีน
อันตรายต่อร่างกายมนุษย์ พิษจากไทลีนนะคุณนะ ถ้าเป็นกลิ่นนะกลิ่นฉุนนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของโดนผิวหนังระคายเคืองผิวหนังนะถ้าเป็นเรื่องของการสูดดมนะคุณ
เกิดพิษเฉียบพลันมึนงงปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนแต่ถ้าเป็นพิษเรื้อรังนะคุณนะ
อาจจะเกิดโรคเกี่ยวกับไต จนถึงขนาดความจำเสื่อมได้เลยนี่ หมายถึงถ้ากินเข้าไปเลยนะฮะอืมใช่
เนี่ยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมในตะกร้าที่เบอร์อยู่นะมันเป็นลักษณะเหมือนกับแบบเป็นปากกาเคมีแบบเน้นอะ
ที่มันเป็นสองหัวลบไม่ออกแบบนี้ ใช่นะฮะแล้วอาจจะมีผลต่อร่างกายภายในนะฮะเรื่องของกระดงกระดูกได้เลย
เป็นพิษต่อเลือดแล้วก็อาจจะเป็นฤทธิ์

คุณนี่อันตรายหมดเลยนะ มากนะคะ